อาชีพอย่างการขายเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะเป็นร้านขายเบอร์เกอร์สูตรพิเศษเปิดมาไม่ถึงเดือน
แต่ว่าบอกเลยว่าตอบโจทย์วัยสรุ่น
อ่า วัยรุ่น สับวัย รุ่นไงคุณ วัยรุ่นวัยทำงานแทบทุกวัยแหละ วัยอะไรนะ วัยรุ่น จ้า จ้า
จริงแล้วเนี่ยแวะเวียนมาซื้อกันมากมายนะคะ
เขาเปิดร้านได้เดือนเดียวประมาณหนึ่งเดือน
เนื่องจากว่าทางร้านเนี่ยเขามีเบอร์เกอร์ที่แบบเมนูหลากหลายมาก
จากเมนูปกติอย่างพวกเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์เนื้อไข่อะไรต่างแล้วเนี่ยนะ
เขายังมีเมนูเบอร์เกอร์แบบฟินให้ลูกค้าลองด้วย
คือเมนูที่เพิ่มออกมาก็จะมีเบอร์เกอร์ปลา
กุ้งไก่ยอพริกไทยดำแพะ กวางกระต่ายและโคขุน
เอาเดี๋ยวบอกบอกคนรักกระต่ายก่อนนะ
ค่ะ ก็ว่าเรื่องของเรื่องกระต่ายเนี่ยบางคนเขาก็กินกันนะ
ใช่ก็คือเอาจริงในต่างประเทศเขาทานเนื้อกวางเนื้อกระต่ายเป็นปกติ
เจ้าของร้านคือว่าคุณมุสลีฮะหลังปูเต๊ะนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลาย
เธอก็อยากมีรายได้เพิ่มเติมรายได้เสริมนะ
แล้วก็ที่บ้านนะคะเปิดฟาร์มกระต่ายเนื้อด้วย
ก็เลยอยากจะหาทำเป็นเมนูแบบเบอร์เกอร์
ที่มันดูแตกต่างจากที่อื่นซึ่งร้านอื่นก็ยังไม่มีนะคะ
แต่แบบต้นตำรับเขาก็ยังมีนะมีให้ลองกินอยู่นะคะ
ต้นตำรับที่บอกเป็นไก่เป็นเนื้อก็ยังมี
แต่เขาบอกว่าโหต้องบอกว่าได้รับความนิยมจากลูกค้ามาก
เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนอยากลองทั้งแบบเบอร์เกอร์แพะ ครับ
กวางโคขุนกระต่ายอะไรแบบนี้
ที่อื่นหรือว่าแถวนั้นยังไม่มีนะคะ
คือเขาบอกว่าเนื้อกระต่ายเนี่ยจะให้สัมผัสความหวานคุณ
เนื้อมันจะนุ่มมากแล้วมันจะแน่น

ผมเคยทาน อะดิฉันเคยทานกวางเขาจะเหนียว
ไม่แพงด้วยทุกเมนูราคาแบบธรรมดา
คุณจะแบบดับเบิ้ลเป็นสองชั้นอะไรก็ได้ว่ากันไปนะคะ
ถ้าเป็นแบบธรรมดานะเนื้อไก่ไข่ชิ้นละยี่สิบห้าบาท

ส่วนโคขุนอันนี้แพงสุด หกสิบเก้า

คุณขายถูกมากแล้วเพิ่มท็อปปิ้งได้ด้วย
ถ้าเกิดคุณอยากเพิ่มเบคอนไข่สับปะรดอย่างละสิบบาท

ได้หมดเลยคุณเห็นไหมเนี่ยร้านเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม
หยุดทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
เมนูทั้งหมดเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากทานเบอร์เกอร์
แบบที่มันจำเจหรือว่าใครที่แบบสนใจอยู่จังหวัดใกล้เคียง

ลองโทรไปสอบถามกันดูได้หรือว่าโทรไปสั่งกันได้นะคะ

แต่สังเกตอย่างหนึ่งทางภาคใต้ร้านเบอร์ เกอร์ที่เป็นเบอร์เกอร์แบบว่า ค่ะ